เผื่อหลายคนจะคิดถึงคุณครูปรีชาห่างหายจากหน้าจอทีวีไปหลายวันนะคะ
วันนี้เขากลับมาอีกแล้วค่ะเขาทำบุญเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดครบรอบห้าสิบสองปี
วันเกิด ฉลองวันเกิดจะได้เป็นสิริมงคลนะคะ
เพราะว่านับนิ้วดูอีกไม่กี่วัน สี่ มิถุนายนสารตัดสินแล้วนะ
ใกล้แล้วค่ะหวยสามสิบล้านตกลงเป็นของใครกันแน่
ไปดูบรรยากาศกันก่อนช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นายปรีชาไคร่ครวนหรือว่าครูปรีชานะคะ
จัดงานทำบุญเลี้ยงพระเพลที่บ้านนโมเป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลปากแพรกจังหวัดกาญจนบุรี
เนื่องในวันเกิดอายุครบ ห้าสิบสอง ปีค่ะ
มีนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชา
นางปนัญชยาสุขผลเจ๊เกียวแม่ค้าขายลอตเตอรี่
พยานคนสำคัญคดีหวยสามสิบล้าน
แล้วก็เครือญาติและเพื่อนสนิทรวมกว่าห้าสิบคนมาร่วมงานด้วยนะคะ
ครูปรีชาบอกว่าวันนี้ตัวครูปรีชาแล้วก็ครอบครัว
ตั้งใจจัดงานเลี้ยงทำบุญเลี้ยงพระ
เนื่องในวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสอง ปี

วันเกิดครูปรีชาจริงเนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมวันพรุ่งนี้
แต่ตั้งใจจัดเร็วขึ้นมาหนึ่งวัน
ก็พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานกันอะเนาะ ค่ะ
ครูปรีชาบอกว่านิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูป
สวดมนต์แล้วก็เลี้ยงพระถวายอาหารเพลค่ะ

เพื่อความเป็นสุริมงคลแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบรุษ
ตลอดจนครูบาอาจารย์รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย

ครูปรีชาสอนวิชาพระพุทธศาสนานะที่โรงเรียน
ครูปรีชาบอกว่าสามมิถุนายนที่จะถึงนี้
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องกรณีที่ครูปรีชาฟ้อง

ในคดีหมินประมาทด้วยการโฆษณานะคะ
ส่วนสี่มิถุนายนนี่แหละคือวันสำคัญของจริง
เพราะสารจะนัดตัดสินคดีหวยสามสิบล้านค่ะ

ครูปรีชาบอกโอ๊ยไม่กังวลเลย
อย่างที่เคยบอกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่า

เดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏเร็วนี้นั่นแหละ

มนุษย์และสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำอย่างไรก็ได้รับกรรมแบบนั้น
มิถุนายนนี้ให้ประชาชนทั้งประเทศ
รอฟังคำพิพากษาของศาล

ในข้อหายักยอกทรัพย์หล่นหายและรับของโจร
ก็รอคำพิพากษาวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ

ความจริงจะปรากฏเร็วนี้

มนุษย์และสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ใครทำอย่างไรต้องได้รับกรรมอย่างนั้น

ก็อยากให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
นะครับได้รอคำพิพากษาของศาล
นะครับแล้วก็จะได้รู้เลยว่าในวันที่สี่เนี่ย
ใครคือเจ้าของหวย

มาร่วมแสดงความยินดีกับครูปรีชา

และมีความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยจ้า

นะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีวันที่สี่มิถุนายนนะคะ